อ้าว บันเทิงไทยรัฐแซ่บทุกสิ่ง บันเทิงไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
กับเราสองสาวสวยมากคิดไปเอง สวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้แซ่บแน่นอนนะคะ
มาเริ่มข่าวแรกของเรากันก่อนเลยสำหรับพระเอกหนุ่มผิวเข้มลูกสองแล้ว
นัทธวุฒินะคะที่ขอน้อมรับฉายาเจ้าพ่อละครรีเมค
เพราะว่ากระแสตอบรับเรื่องล่าสุดเนี่ยโอ้โหปังมากเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณหลวงคุณหลวงอะ ถูกต้องเอาไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ นี่แหละค่ะ
เจ้าพ่อละครรีเมคคนล่าสุดของเรานะคะหลังจากที่โชว์ฝีไม้ลายมือ
ละครรีเมคเรื่องล่าสุดจบลงไปก็ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนละครเป็นอย่างดี
จนได้รับฉายาเจ้าพ่อละครรีเมคไปครองนั่นเองงานนี้คุณพ่อลูกสองเผยว่ารู้สึกดีใจนะคะ
หากใครจะยกฉายานี้ให้ส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสที่ได้รับงานละครรีเมคอย่างต่อเนื่อง
มองว่าเป็นงานในฐานะนักแสดงก็ต้องทำได้ทุกบทบาทส่วนเรื่องอายุอนามของเจ้าตัวที่เพิ่มขึ้น
ถูกมองว่าอาจจะหานางเอกในวัยใกล้มาประกบกันนั้นอาจจะยากขึ้น
พระเอกผิวเข้มก็มองว่าเรื่องอายุเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยประกบคู่กับนางเอกรุ่นน้องหลายต่อหลายคนมาแล้ว
ขึ้นอยู่กับบทบาทที่ได้รับมากกว่าค่ะ
ก็ก็รีเมคครับก็จริงๆรีเมคมันคือการการสืบสานวัฒนธรรมดีๆนะครับ
คือละครดีที่คนชอบดูเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นละครซึ่งเราก็ทิ้งไปไม่ได้อยู่ดี
ละครรีเมคเนี่ยมันก็เหมาะกับพระเอกรีเมคอย่างผมอยู่แล้วนะครับหน้าตา ใช่ไหมฮะผิวผิวพรรณ
หน้าตาผิวพันธุ์หรือว่าสไตล์ต่างๆครับก็ต้องก็ต้องก็ต้องดูว่าคนคนนั้นเขาเหมาะกับบทหรือเปล่า
ไม่ไม่เห็นซีเรียสเลยเฉยมากเลยครับมันคืองานครับผมผมงานคือนักแสดงละครนะครับ
แต่มันไม่ได้ไม่ได้เฉพาะว่าผมเป็นนักแสดงละครรีเมคนักแสดงละครพล็อตใหม่ไม่ใช่
คือผมนักแสดงละครไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องอะไรผมแสดงหมดครับผม
น้ำตาลก็ยี่สิบสามประมาณ คือน้อยๆเท่านั้นมีสิบเก้าด้วยแสดงว่าหน้าเรายังพอได้อยู่
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาคือคือวิธีการคือเราเราเป็นนักแสดงครับ
เราต้องเราต้องทำงานในวงการนี้อยู่แล้ว

ครับผม อายุเป็นเพียงตัวเลขบอกแล้วค่ะ

แต่ที่พี่ป๋อได้เล่นละครแบบย้อนยุคบ่อยนี่คือหน้าตาแกโบราณหรือว่ายังไง
ไม่คมเข้มแบบฉบับไทยไงพอได้พอได้อยู่นะ
จะบอกว่ารุ่นน้องยี่สิบต้นคราวก่อนนู้นหลายปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมว่านาลีถ้าจำไม่ผิดนะ

คือแบบเด็กมาก คือพี่ป๋อเนี่ยอายุห่างเท่าตัวเลยอะคุณผู้ชม เมาไป ได้เลย เป็นลูกได้เลย